ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปราชบุรีกันหน่อยนะคะเขาบอกว่ามีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นคือมีกู้ภัยไปฝึกดำน้ำลงไปในแม่น้ำนะคะ
แล้วปรากฏว่าเขาดำลงไปเนี่ยไปเจอกับรูปปั้นปู่ฤาษีรูปปั้นเบอร์เรอเลยนะคะน้ำหนักเนี่ยคาดกะกะดูแล้วประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมได้ค่ะ
ลองไปดูกันก่อนว่าตอนที่เขาลงไปเจอเนี่ยอยู่ในสภาพไหนยังไง
นี่เป็นคลิปที่นักประดาน้ำของมูลนิธิสว่างราชบุรีดำลงไปพบนะคะ
เป็นรูปปั้นปู่ฤษีที่จมอยู่ใต้น้ำวันที่สิบหกมีนาคม
คือวันนั้นเนี่ยเขาลงไปฝึกดำน้ำกันแล้วก็ไปเจอ
เขาบอกว่ารูปปั้นปู่ฤษีนี้เนี่ยนะคือถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้ว
เมื่อก่อนอยู่ใต้ต้นโพแต่ตอนนี้มาอยู่ในแม่น้ำ
ทีนี้พอตอนที่เขาจะเตรียมนำงมนำขึ้นมาจากแม่น้ำเนี่ย
ลงไปหาพิกัดเดิมหาไม่เจอแล้วค่ะ พิกัดที่นักประดาน้ำพบรูปปั้นปู่ฤาษีเนี่ย
อยู่ที่แพรริมน้ำคลองข่อยใต้สะพานวัดจอมปราสาทในตำบลคลองข่อย
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ขนาดของรูปปั้นปู่ฤาษีตนนี้เนี่ย
บอกว่าสูงสิบสองนิ้ว หน้าตักกว้างสิบห้านิ้ว
น้ำหนักเนี่ยกะคร่าวน่าจะประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมได้
ค่ะครับซึ่งรูปปั้นพ่อปู่ฤษีที่เจอเนี่ยเป็นปางสมาธิ
เขาบอกว่ารูปปั้นพ่อปู่ฤษีเนี่ยมีทั้งหมดเก้าตนมีปางแตกต่างกันไป
ทุกทุกตนเนี่ยถูกสร้างในสมัยกรุงธนบุรีนะคะไทม์ไลน์ในการเจอคือสิบหกมีนาคม
กู้ภัยลงไปฝึกดำน้ำแล้วก็ไปเจอรูปปั้นพ่อปู่ฤษี
ต่อมาสิบธันวาคมบอกกล่าวชาวบ้านเรียบร้อย
เตรียมทำพิธีอันเชิญพ่อปู่ฤษีขึ้นจากน้ำ
ทีมงานลงไปงมในแม่น้ำที่จุดพิกัดเดิมไม่เจอรูปปั้นพ่อปู่ฤาษีแล้ว
หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันเป็นอภินิหารบังตาหรือเปล่า

มีคลิปยืนยันนั่นนะคะว่าเขาถ่ายมาได้ครับ
กู้ภัยก็เลยมีการจุดทูปขอขมาแล้วก็ให้นักประดาน้ำแปดคนลงไปอัญเชิญรูปปั้น

ทีนี้ระหว่างค้นหาหนึ่งในลูกทีมบอกเมื่อคืนเขาฝัน
เขาฝันค่ะว่าลงมาค้นหารูปปั้นปู่ฤษี
แต่หาไม่เจอปู่หายไปไม่อยู่แล้ว
หลายคนก็บอกเอ้ยทำไมฝันเหมือนเรื่องจริงเลยอะ
แต่เขาบอกระหว่างค้นหานะตอนที่หาไม่เจออะ
เขาก็บอกเออเมื่อคืนฝันแบบนี้แหละแบบนี้เลย
ว่าลงมาหากันอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่เจอ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดจอมปราสาทนะคะ
ไปเจอกับกรรมการวัดจอมประสาทนายสุรีดอนเดือนไพร
ทำพิธีอันเชิญจะอันเชิญปู่ฤษีขึ้นมาเมื่อวานนี้
ก็บอกเอ๊ะคิดว่ายังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงดำลงไปแล้วไม่เจอทำไมถึงนำขึ้นมาไม่ได้
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีการเชิญพรามมาทำพิธีด้วย

ทีนี้กรรมการวัดจอมประสาทบอกผมคุยกับพรามที่สื่อถึงปู่ฤษีแล้ว
พรามบอกท่านยังไม่ขึ้นถ้าถึงเวลาเดี๋ยวท่านขึ้นเอง

จัดเทียนแพร่ขอเข้ามาขอเข้ามาท่านแล้วก็อันเชิญท่าน
ก็เลยประสานกับทางมูลนิธิ ว่าให้มาเอาขึ้นให้ที
เอาขึ้นให้ที ผลที่สุด ก็ไม่รู้ว่าท่านหายไปยังไง
ก็ต้องก็ต้องสื่อต้องต้องหาผู้รู้ที่สื่อสื่อสื่อ
แล้วได้เลิกท่านจะขึ้นแน่แล้ว
แต่เดี๋ยวก็จะนัดหมายกันอีกทีหนึ่ง
ส่วนนายชนะกฤษชัยจันทร์ค่ะ

เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเดี๋ยวปู่ฤษีแกขึ้นมาเองแหละแกน่าจะยังอยู่ใต้น้ำ
ส่วนที่ปู่ฤษีรูปปั้นหายไปเนี่ยน่าจะย้อนกลับไปยี่สิบห้าปีก่อน
ที่เป็นช่วงโจรล่าตัดเสียงพระตามวัดเนี่ยก็น่าจะหายไปในช่วงตอนนั้นนั่นแหละ

อและพอจะหาเอาจริงหาไม่เจอ แต่ว่า คนจะเอาไป

มันลึกนะมันลึกอะจะไปได้ไง
ไปถามชาวบ้านคลองข่อยที่เคยบวชเรียนที่วัดจอมประสาทนะคะ
นายนครชัยลักษณะโตก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครปั้นรูปปั้นปู่ฤษี
แต่รู้ว่ามีอยู่ที่วัดตั้งแต่ปลายกรุงธนบุรีแล้ว
เขาบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยเจ้าอาวาสเอาฤษีเก้าตนมาวางไว้รอบต้นสมอพิเภก
สี่คนโอบแล้วก็มีคนมากราบไหว้เรื่อยมาศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องรักษาโรคโชคลาภต่างๆนานา
แล้วปู่ฤษีทั้งเก้าตนก็หายไปเมื่อยี่สิบห้าปีก่อนค่ะ
สมัยก่อนตรงหน้าเมนมันจะมีต้น สมอพิเภกประมาณสี่คนโอบนะครับ
หลวงพระเด็จพระคุณหลวงพ่อปีชาท่านเจ้าวัดองค์เก่า
ท่านก็ได้เอามาฤษีทั้งเก้าตนมาตั้งล้อมไว้
โคนต้นไม้ไว้ ตอนที่มากราบไหว้บูชาเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาอะไรมากราบไหว้แล้วจะมาขอพร

ก็ในเรื่องโชคลางบ้างในเรื่องของหายบ้างไม่ว่าจะเป็น เรื่องการบนทหารอะไรประมาณนี้นะครับ

ขอหวยประมาณโชคลาภอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็มีชาวบ้านถูกกันหลายคนหลายท่านครับที่ถูก

สมัยนั้นแล้วก็สมัยนี้จน ปัจจุบันที่ว่าก่อนที่จะหายไปนะ
ชาวบ้านเนี่ยเขามีความเห็นแตกออกเป็นสองเสียงนะส่วนหนึ่งเขาบอกว่าอภินิหารชัวร์อืม
นิหารบังตาปู่แกยังไม่อยากขึ้นเดี๋ยวแกขึ้นแกขึ้นเอง
แต่อีกฝั่งนึงบอกว่ามันก็ผ่านมานานแล้วนะตอนดำเจอน่ะสิบหกมีนาตอนจะอัญเชิญน่ะสิบธันวา
พิกัดมันอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าอาจจะดำลงไปคนละจุดจำไม่ได้หรือเปล่า